ข่าวใส่ไข่
สดค่ะ ใหม่ฮะ ซินเจียอยู่อีสิ่งนี้ว่าใช้ใช่ไหม ให้เยอะ ครับ

ไหว้ตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย ไหว้ตั้งแต่เจ็ดโมง จริงอะ แล้วเจ้ารับมั้งคุณอะ
รับบ้างไหว้ปู่ไหว้ย่า ฮะ ไหว้สิเธอ รับไหม คุณใส่ผิดข้างเปล่าวะเนี่ย
ถูกสิ ไอ้อันเนี้ยมันน่าจะลงข้างล่างนะ ไม่ไอ้อันแหลมอะ ไม่ถูกแล้ว
น่าจะลงข้างล่าง เออ นี่เอออย่างนี้ ไหนเนี่ย อ๋อเหรอเออใช่ด้วย มัวแต่รีบรีบรีบรีบ
วันนี้เขาบอกว่าคืนนี้ห้าทุ่มไฉสิงเอี๊ยะไหว้กันซะหน่อย
หลังห้าทุ่มจนถึงตีหนึ่งให้ไหว้ได้สองชั่วโมงถูกต้องไหมฮะ
อยู่สองชั่วโมง ต้องหันหน้าไปทางทิศไหนหมอช้างเขาบอกว่ายังไงนะ
เขาก็บอกว่าปีนี้ว่าเทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยจริงแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองนั่นแหละ
แล้วเหมือนเป็นปีของเขาถ้าสมมุติเรายังไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า
บอกว่าถ้าสมมุติเทพเจ้าชัยสิงเอี๊ยะเนี่ยของจีนก็คือเกี่ยวกับโชคลาบเงินทอง
แล้วปีนี้ก็เหมือนกับคนไทยก็มาเท้าอะไรท้าเวท
ท้าเวสสุวรรณ เขาบอกท้าเวสสุวรรณกับชัยสิงเอียะเป็นองค์เดียวกันนะ
เขาก็ว่ากันอย่างนั้นเขาเชื่อกันอย่างนั้น.
ก็เลยปีนี้รู้สึกโอ้โหท้าเวสวันนี้ใคร
คนก็มีแต่พูดถึงแต่เรื่องทาเวททาเวท

ช้างหมอช้างเหรอ ช้างอุ้ยทำไมอะ ทำไมเอ๊ะทำไม
ว่าต้อนรับปีขาเนี่ยของไหว้เนี่ยเป็นเป็นในแบบบางอย่างเนี่ย
ก็ต้องเตรียมกันไว้อะแหละอย่างที่ผลไม้เอ่ยเนื่องจากเทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะเนี่ย
เขาจะทานเจค่ะก็ต้องไหว้เป็นเจไม่กินเนื้อสัตว์ไม่กินเนื้อสัตว์นะฮะ
แล้วก็เขาบอกว่าเนี่ยถ้าจะดีเนี่ยใครอยากจะเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์นะ
อะไรอย่างเงี้ยก็เปลี่ยนวันนี้ วันนี้ วันนี้หรือพรุ่งนี้ วันนี้นะ
ก็คือหลังห้าทุ่ม พรุ่งนี้เป็นวันเที่ยว แต่พรุ่งนี้เป็นวันเที่ยว ต้องดื่มกิน
ก็ทำงานนั่นแหละเนอะ มันเห็นเขาบอกว่าวันเที่ยวเนี่ย
เขาบอกว่าเหมือนกับเป็นการจุดพลุให้ตัวเองใช่ไหม ต้องต้องกิน ใช่ค่ะ
ต้องแบบต้องแบบสังสรรค์ต้องอะไรอย่างเงี้ยต้องแบบล่าเริง เพราะทุกปี
ต้องล่าเริงชีวิตจะได้เหมือนจุดพลุให้ตัวเอง อย่างทุกปีอย่างเช่น
ยังไม่มีโควิดคุณแม่ก็คนจีนก็จะมาเที่ยว เยอะอย่างพัทยาคน เมืองไทยเรา
หลังจากห้าทุ่มเข้ามาเนี่ยเอ๊ะเปิดมาเป็นหมอช้างเต้นนะเธออย่างที่เธอบอก เห็นไหมล่ะเขาบอกแล้วไงเต้นกับน้องกราฟไง หมอช้างเต้นเต้นเต้นเต้นเหมือนกัน แล้วก็อย่างที่วันนี้มันเป็นวันเปลี่ยนดวง
จริงแล้วของไหว้ตรุษจงตรุษจีนปีนี้มันก็เกินคาด

ปกติกระดูกหมูเมื่อก่อนเมื่อปีที่แล้วก็ร้อยเจ็ดสิบเราก็ถือว่าแพงนะเนาะร้อยเจ็ดสิบ

แล้วคุณแทะเหรอ ไม่ใช่ก็ต้องซื้อมาทำน้ำซุปไงเธอ
คิดว่าคุณกระดูกหมูแทะ โหหนุ่ม

เดี๋ยวฉันจะให้หยวนเนี่ยต้มหม้อใหญ่แล้วส่งไปให้เธอแทะเล่นนะ

เข้าใจไหมเธอพร้อมเมื่อไหร่บอกนะ
เราน่ะพร้อมจะแทะกันเสมอแต่อยู่ที่ว่าช่วงไหนใครแทะนึกออกป่ะอืมนะ
แล้วแม่ปีนี้แม่ใช้เงินเยอะขึ้นไหมล่ะ

อีบ้าอย่าไป เขาไม่ขายแล้วเหรอ?
คือเอาง่ายก็มันก็ต้องใช้เงินเย็นเยอะแหละ
พรีเซนเตอร์ไม่ยี่สิบตัวไม่ต้องขายเกาะอีกเหรอ?

กล้าพูดนะตบปากแล้วก็ห้ามพูดตอนปีใหม่คุณ
ปีใหม่ของคนจีนก็พูดไม่ไม่จนไม่ได้ไม่ได้นะ
ต้องแบบรวยต้องมี มีมีก็ต้องมี
ก็คือแบบพอกินพอใช้ก็ไม่ลำบากอะ

ก็ไม่ใช่ของฉันของตระกูล
อะสรุปทั้งหมดทั้งหมดปีนี้เดี๋ยวห้าทุ่มก็ไหว้กันไปนะครับ
ชัยซิงมีความหมายว่าทรัพย์สิน
เอี๊ยะเนี่ยมันหมายถึงเทพเจ้า
เทพเจ้าของทรัพย์สินซึ่งแต่ละปีเนี่ยท่านก็จะลงมาจากสวรรค์เพียงวันเดียว
ก็คือในวันตรุษจีนเนี่ยแหละถ้าสมมุติจะเอาความเชื่อเนี่ย
ฉันไม่กล้าไปแล้วทำนาคานาเกินเดี๋ยวกลัวดราม่า
จริงซึ่งเอาทีละอย่างสิเว้ยเอาใส่สิงเอี๊ยะก่อนไปเลิฟอีกแล้วเนอะ
เขาบอกเสริมความปัง ค่ะ นะให้มีเงินตลอดปีพร้อมดูการไหว้เทพเจ้าแห่งโชคลาภน่ะ
ในช่วงเทศกาลตรุษจีนคือวันนี้แหละสามสิบเอ็ดมกราคมห้าทุ่มถึงตีหนึ่ง
แนะนำหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับของไหว้เทพเจ้าโชคราบก็ทูบสามเทียนห้าดอกเทียนแดงหนึ่งเอ้ยทูบสามหรือห้าดอก
เทียงแดงหนึ่งคู่น้ำชาห้าถ้วยนมอีก็คือสาคูต้มแดงห้าถ้วยเจชาย
เจชายถ้าสมมุติเราไปซื้อตามร้านสะดวกซื้อหรือตามซุปเปอร์มาร์เก็ตก็จะมีขายกันเลย
ข้าวสวยห้าถ้วย ผลไม้สามอย่างห้าอย่างแจกันดอกไม้หนึ่งคู่ชุดกระดาษเงินกระดาษทองสำหรับไหว้ไฉสิงเอียะเขาจะมีขายอยู่แล้ว
น้ำสะอาดกระเป๋าสตางค์ต้องมีต้องมี
คุณแม่แล้วที่เป็นแพ็คเกจที่แบบมีวัคซีนมีหน้ากาก
อันนั้นก็สำหรับเรียบร้อยไปแล้วไง

พวกของบรรพบุรุษเขาจะมีของบรรพบุรุษอย่างฉันจะไหว้ผีไม่มีญาติด้วย

บ่ายเขาจะไหว้ผีไม่มีญาติอย่างนี้
ตอนนี้ก็เรียกว่าเทศกาลตรุษจีน

ตอนแรก๓๔วันแรกรู้สึกจะเงียบเหงา
เมื่อวานเนี่ยวันจ่ายเนี่ยโอ้โหทุกที่คึกคักหมดเลย
โดยเฉพาะเราไปดูที่บึงกาลเป็นจังหวัดน้องใหม่เนี่ย
บรรยากาศในช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ยโดยบริเวณหน้าร้าน
ครัววงทองถนนประสาทชัยเนี่ย
พ่อค้าหมูหันฮะจากจังหวัดมุกดาหารเนี่ย
ก็นำหมูหันมาขายให้กับชาวไทยเชื้อสายจีน

รวมถึงประชาชนทั่วไปที่สัญจรสัญจรไปมา
เขาขายอย่างนี้ราคาตัวเล็กเนี่ยขนาดสองถึงสามกรัมเนี่ย

ก็ถ้าสมมุติเราซื้อทั่วไปก็ตกตัวละโลละสองร้อย
ใช่ไหม
ก็เกือบเก้าร้อยแล้วไหนจะเอาค่าทำค่าวัตถุดิบค่าเผาค่าอะไรของเขาอีก

ถ้าตัวใหญ่เนี่ยตัวใหญ่หน่อย

แล้วก็ราคาเนี่ยจะแตกต่างจากปีที่แล้ว

ตอนนั้นอยู่ที่ประมาณสักพันสองถึงพันหกนะแพงสุดแล้ว
แต่ปีนี้สำหรับหมูหันเนี่ย

มีต้นกำเนิดมาจากราชวงศ์เสีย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

มันบอกหมูยอแปลว่าหมอยูหมอยูแปลว่าหมอคุณหมอคุณว่าหมุนคอ

ก็มันนั่นน่ะสิมาถามผมแบบเนี้ยผมตอบไม่ได้อะ

ก็หมูก็หมูหันไงหมูหันไม่ใช่

ไม่ใช่หมูยอ หมออยู่ หมออยู่แปลว่าหมอคุณ หมอคุณแปลว่าหมุนคอ

หมูมันหมุนคอได้ แล้วหมูอะไรกินแล้วอิ่ม
อ๊ะถ้าคุณมานั่งทำไมตรงนี้เนี่ย

ที่ปากหมาบอกตอนนี้ไม่มี

ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเป็นนุ่มคนหนึ่งนะฮะ
ไปถูกนักเลงเจ้าถิ่นนะเป็นจิ๊กโก
ขี่มอไซค์มาแล้วทุบนะต่อยนะฮะ
คือเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมีผู้ชายคนหนึ่งก็ชื่อว่าภูวดลนะฮะ
ภูวดลเนี่ยก็พาแฟนเขาเนี่ยไปที่คลินิกแห่งหนึ่งครับ

พอไปถึงเสร็จปุ๊บเนี่ยตอนนั้นคลินิกยังไม่เปิด
เขาก็เลยไปถ่ายรูปเล่นบนฟุตปาด
ระหว่างถ่ายรูปเล่นปรากฏว่ามีมอไซคันหนึ่งฮะ
ขี่ย้อนสอนบนทางเท้าแล้วขี่ย้อนสอนนะ

พอขี่มาเสร็จปุ๊บไปเติมน้ำมันพอเติมน้ำมันเสร็จปุ๊บเนี่ย
ก็บอกว่ามองหน้าเขาก็ถอยให้บอกขอโทษครับพี่ผมไม่รู้จะแถวนี้

เติมน้ำมันเสร็จแล้วก็ขี่กลับมา

หลังจากต่อยอย่างนี้ฮะลงมาต่อยอย่างนี้ครับต่อยอย่างนี้ครับ

คือเราต้องพากตามเลย เออนี่นะครับ
นี่ดูอีกมุมหนึ่งนะฮะนี่คือชายที่เป็นผู้เสียหาย
คือขี่ย้อนสอนขึ้นมาเองนะครับ อ่าขี่ย้อนสอนขึ้นมาบนฟุตบาทนะฮะ
อันนี้คือทิ้งรถมาอย่างนี้แล้วเดินไปหานะเดินไปมองอยู่ยังอยู่นะ
แล้วมาขึ้นรถแล้วขี่ย้อนกลับไป อ่าขี่ย้อนกลับไป อืม
แล้วก็ไปเจอคนที่เขาไปกับแฟนเขารอไปหาคุณหมออยู่
หน้าคลินิก อ๋อ หน้าคลินิก เออ แล้วก็ไม่พอใจ
เนี่ยนะครับคือหลังจากที่ชายคนนี้เติมน้ำมันเสร็จนะครับ
ก็ไปหาเรื่องเขาพร้อมกับพูดว่ามึงมองหน้ากูทำไม
อ้าว ทำไมมึงไม่หลบถ้าอยากมีเรื่องสะกิดได้นะเว้ยอ่า
หลังจากนั้นผู้เสียหายก็บอกเขาก็เดินหนีนะแต่คู่กรณีเดินมาหาเรื่องอีก
เออไม่ฟังฮะแล้วก็ไปต่อยหน้าเขาใช้เก้าอี้ฟาดไปที่เขา
จนเขาได้รับบาดเจ็บอะลองฟังดู
แล้วหยิบเก้าอี้ขึ้น มาครับ แล้วฟาดอีกที นี่เห็นไหม อ๋อ นี่ ฟาดอีกนี่ แล้วอีกสองดอกด้วย
นะฮะวันกัญชัย นะฮะตอนแรกผม นึกว่าขับรถกระบะ มา นี่นี่โอ้โ ห
ไม่ใช่ขับมอไซค์มาใช่ไหมหนุ่ม อ๋อ ขับมอไซค์
ขับมอไซค์ขับมอไซค์แล้วขึ้นไปบนฟุตบาท

เขาถ่ายรูปกับแฟนเขาอยู่บนฟุตบาทหน้าร้าน

ปรากฏไอ้มอไซคันนี้มันขี่ย้อนสอนมา

แล้วก็มองหน้าเขาเขาก็หลบให้บอกขอโทษครับพี่ผมไม่ทราบ

ย้อนกลับมาแล้วมาทุบเขาแบบนี้ โอ้นี่หลายกระทงเลยเนี่ย

ทำร้ายร่างกายขับรถจะผิดกฎจราจร

กระทงเลยครับมีคลิปวงจรปิดชัดเจนด้วย
เหมือนมาหาเรื่องเขาชัดอะอ่าใช่
ห้าวห้าวอย่างนี้นะไปหาบัวขาวดีกว่า
นั่นไง แล้วก็ไม่หยุดด้วย แล้วมันเขาคนที่โดนเขาทำอะไรผิดวะ เออคน
ที่โดนเขาหาว่าไปมองหน้าเขาไงมดไปมองหน้า
แล้วเดี๋ยวดูนะพอคลิปนี้ออกไปนะเดี๋ยวพอมอบตัวนะ ถือกระเช้า กระเช้ามาเลย ขอโทษครับ อ่ากระเช้าสวย อ่าฮะ นี่
ผมขอโทษครับวันนั้นผมเอ่ออาจจะโมโหไปสักนิดนึงครับ ไหว้ สวยไง เออเดี๋ยวดูใครดูใครดู แล้วใครดูนะ เดี๋ยวพอมาถึงนะ อ่าฮะไหว้สวยรวย กระเช้าอ่า ครับผม
เห็นตัวขนาดนี้นะเดี๋ยวตัวเล็กทันที ตัวรีบเลย เดี๋ยวดู พักก่อนเดี๋ยวกลับมานะครับไป อืมเบาหวิว ฮะ ถือกระเช้ามาตัวเบาเลย
รบทรงชาติกันก่อนฮะ สักครู่ครับ ล่าสุดสำหรับเรื่องเมื่อกี้นี้ยังไม่จบยังไม่จบนะฮะ
ก็อย่างที่เราบอกไปนะครับว่ามีชายคนนึงเนี่ย
พาแฟนไปที่ร้านศัลยกรรมแห่งหนึ่งนะครับ

ระหว่างยืนถ่ายถ่ายรูปปรากฏมีชายคนหนึ่งขี่รถมอเตอร์ไซค์

น้องคนนี้เขาก็บอกเขาขอโทษเขาก็หลบทางให้
หลังจากนั้นชายคนนี้ก็ไปเติมน้ำมันแล้วก็ย้อนกลับมา

หลังจากนั้นก็เลยทะเลาะแล้วก็โดดต่อยเขานะฮะ

วันนี้เลยครับสามสิบเอ็ดมกราคมนะฮะ
วันตุดจีนเนี่ยแหละครับอ่า

ผู้ก่อเหตุที่ปรากฏภาพในคลิปคนนี้

จากการสอบถามระหว่างนำตัวไปสอบเพื่อ

ถ้าไม่โกรธคงไม่ทำ
ตนยอมรับทุกอย่างนะฮะ

ครับ ตนก็อยากจะขอโทษคู่กรณี ตอนแรกก่อนจะมามอบตัวตั้งแต่เมื่อวานนี้
ก็กะว่าอยากจะหาทางขอโทษคู่กรณีอยู่แล้ว ผมไม่ได้รับบาดเจ็บตรงไหนเลย
มีแต่เขาที่บาดเจ็บ ผมอยากขอโทษเขาอืม
ก็ต้องโดนอีกแน่ผมเนี่ย ว่างั้น อืม ร่างกายเขาว่าอย่างนั้น

นะฮะ เดี๋ยวเขาหัวร้อนเขาขอโทษแบบลุกแมนๆเลย
แล้วอย่างนี้ไม่โดนดำเนินคดีครับพี่หนุ่มอย่างนี้
ก็ต้องโดนเพราะว่าเขาไปแจ้งความแล้ว
ต้องโดนอยู่แล้วเพราะว่าทางคู่กรณีเขาไปแจ้งความ

ก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะฮะ

จะไปสมัยนี้นะมันก็ทุกคนก็

ใช่เนอะแต่ที่วันนี้ในเน็ตที่เข้าไปดูเนี่ยเขาบอกว่า

บนทางเท้าเหรอคะไม่หรอกไม่หรอก

แต่คงไม่หรอกเพราะว่าทางฝั่งของ
คนที่ต่อยเนี่ยเขาบอกแล้วว่าไม่ยอมหลบ

มอไซค์มาหน้าร้านย้อนสอนก็ต้องติดอยู่แล้ว
เพราะว่ารถมันสวนมาทางอีกมาอีกทางถูกไหม ไม่แล้วแล้วตัวใหญ่ไปไปต่อยเขาอะ นะฮะเก้าอี้ฟาด
อีกด้วย ไม่แล้วไปอยู่หน้า ตัวเองผิดเต็มๆอะเข้าใจป่ะ แล้วที่สำคัญคือมันเลยมาแล้วอะเรื่องมันเลยมาแล้วแล้วก็มาเติมน้ำมันเรียบร้อยแล้วเนี่ยกะหาเรื่องเต็มที่

ถ้าเกิดว่าคล่องใจก็มาหาเช้าได้

มีดคนละเล่มมะม่วงคนละใบปอกปอกแล้วกินแข่งกัน

ไม่ยากฮะนะครับผมร่างกายต้องการปะทะ

แจงวุ่นครับบิ๊กป๊อกครับยันเองฮะ

วันนี้ครับผมพลเอกสิงศึกนะครับผม
สิงห์ไพรครับรองประธานวุฒิสภาครับ

เพื่อพิจารณากระทู้ถามสด

ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครแล้วก็
สมาชิกสภากรุงเทพมหานครนะครับผม

เอกประยุทธ์จันโอชานะครับ
ด้านนายวัญชัยเปิดเผยว่าตอนอ่าตนเนี่ย

เพราะแม้แต่รองนายกรัฐมนตรีที่เป็น
พักร่วมรัฐบาลยังสงสัยว่า
และสกเนี่ยมีรับลมคมใน

ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อหมดวาระเป็นที่เรียบร้อยเนี่ย
ก็เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการเลือกตั้ง

หากจะมีการเลือกตั้งองค์กรปกครอง
ส่วนท้องถิ่นรวมถึงกรุงเทพมหานครแล้วก็พัทยา
ต้องให้คอรมอเป็นผู้กำหนดกฎอ่ากำหนดนะครับ
ประกาศกำหนดนั่นเองครับ จึงอยากจะถามว่า
รัฐบาลรออะไรอยู่มีเหตุผลพิเศษหรือไม่
ถึงยังไม่ประกาศให้ชัดเจนว่าจะมีการเลือกตั้งกรทมเมื่อไหร่
ตนเนี่ยไม่อยากให้ใครมากล่าวหารัฐบาลว่ากำลังคิดจะส่งใครแล้ว
จะเอาเปรียบเขาหรือไม่พรรคแกนนำรัฐบาลเนี่ย
เล่นเงื่อนซ่อนกลอะไรอยู่หรือเปล่า อืม
ขณะที่พลเอกอนุพงศ์เผาจินดานะครับ
ป๊อกของเราเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ
ชี้แจงว่ากระทรวงมหาดไทยเนี่ยได้ประสานกับกตอย่างต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็เราไม่ได้อยู่เฉยครับแต่กำลังดำเนินการอยู่
เพื่อให้พร้อมเลือกตั้งได้ไม่ได้มีรับลมคมในอะไรซ่อนเล้นนะฮะ
ส่วนงบประมาณเตรียมพร้อมว่าแล้วว่าคาดว่าหลังวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์เนี่ย
กระทรวงมหาดไทยและกกตนะครับจะหารือร่วมกันแล้วก็เพื่อนำเข้าคอรมอลในช่วงต้นเดือนมีนาคมนั่นเองครับ
หลังจากมีมติคอรมอลแล้วก็หลังประกาศการเลือกตั้งต้องจัดเลือกตั้งภายใน หกสิบ วัน
พร้อมกับนายกเมืองพัทยาเนี่ยหรือแยกกันนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับมติคอรมอ
ตนไม่สามารถตอบแทนได้ครับบิ๊กป๊อกกล่าวไว้ฮะ
ปกติแล้วคือจะต้องหมดวาระปุ๊บก็ต้องมีการเลือกตั้งเลย
ถูกต้องไหมเพราะว่าผู้ว่าคนปัจจุบันเนี่ยถือว่าเป็นผู้ว่าที่อยู่ยาวนานที่สุดเลย

เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้ปุ๊บเขาก็จะลุ้นกันว่าปีนี้ยังไงกลางก่อนก่อนเดือนหกเนี่ย

เพราะว่ามันก็เป็นสัญลักษณ์ของการเลือก
เลือกของกรทมเสร็จก็จะเป็นระดับชาติแล้วล่ะเกี่ยวกับสอสอต่อแล้ว

เพราะว่าการเมืองค่อนข้างจะแบบว่าสนุกสนานกันพอสมควร

เพิ่ม แปดพันแปด ราย

คนติดก็คือ แปดพันสองร้อยสิบห้า ราย
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเนี่ยสิบหกคน
คำถามตอนนี้คือว่าเราติดโควิดแล้วเราได้เงินประกันกันหรือเปล่า
อันนี้คือคำถามมากกว่าติดโควิดหรือเปล่า
คือหนึ่งรัฐบาลยังรักษาให้คนไทยฟรีอยู่
ใช่แต่ไม่ใช่ในโรงพยาบาลเอกชน
แต่เราทำประกันโควิดกันไปเนี่ย
ยังมีการรักษาไหมซึ่งส่วนใหญ่แล้วมันจะต้องไปฟ้องร้องเอาแล้วล่ะ

อย่างอาคเนประกันภัยจำกัดมหาชนแล้วก็ไทยประกันภัยจำกัดมหาชนเนี่ย
แจ้งว่าบริษัทได้นำเสนอแนวทางเพื่อดูแลประโยชน์สูงสุด
ให้แก่ผู้เอาประกันภัยทุกกลุ่ม
ในขณะนี้บริษัทยังคงมีความมั่นคงเพียงพอ
ซึ่งหากคณะกรรมการคอปภเนี่ยนะฮะ
อนุญาตให้บริษัทเลิกประกอบธุรกิจประกันวินาศภัยแล้วเนี่ย
จะส่งผลให้บริษัทปิดการดำเนินการทันที

แต่ขณะเดียวกันบริษัทเขาจึงขอเสนอแนวทางให้กับลูกค้า
ที่ประกันโควิดนะฮะโควิดสิบเก้าอย่างเดียวเนี่ย
ที่ยังไม่เคยแจ้งเคมโดยลูกค้าสามารถแจ้งความประสงค์
เพื่อขอรับเบี้ยประกันภัยคืนเต็มจำนวน

หมายถึงว่าเราเคยจ่ายเบี้ยประกันภัยบางคนจ่ายเจ็ดร้อยแปดร้อย

ก็คือเงินที่คุณเสียไปเราคืนให้คุณ
อันนี้อันนี้ของไทยประกันภัยเขายืนยัน
เนี่ยยังคงดำเนินธุรกิจตามปกติ

ก็ต้องไปติดต่อทางช่องทางออนไลน์ของบริษัทได้
ตั้งแต่วันนี้นะฮะตั้งแต่พรุ่งนี้หนึ่งกุมภาพันธ์เก้านาฬิกาจนถึงเจ็ดกุมภาพันธ์ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาที

กรณีที่ลูกค้าไม่ประสงค์จะรับเงินคืน

กรมทันของท่านยังคงมีผลบังคับ
ตราบเท่าที่บริษัทยังคงประกอบธุรกิจอยู่
ได้ช่องทางออนไลน์หลักของบริษัทได้เลย
ส่วนลูกค้าไทยประกันภัยอย่างที่เมื่อกี้คุณหนุ่มพูด

โดยบริษัทเนี่ยจะเร่งเขาบอกจะเร่ง
คืนเบี้ยประกันโควิดสิบเก้าเนี่ยเต็มจำนวน

ซึ่งความคุ้มครองตามกรมฐานของท่านนั้นจะสิ้นสุด
ฟังนะจะสิ้นสุดลงในวันที่ท่านได้แจ้งความประสงค์

แสดงว่าถ้าเราขอเบี้ยคืนที่เราส่งกันไปเนี่ย
คืนปุ๊บ สิ้นสุดเลย วันนั้นสิ้นสุดเลย

ขณะเดียวกันวันนี้คุณอนุทินชาญวีรกูลเนี่ย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าว
ถึงกรณีสมาชิกวันนี้สอสอติดโควิดกัน
ของพักภูมิใจไทยรู้สึกจะเป็นเก้าคน

ก็ติดโควิดกันเขาบอกถึงสภาจะวุ่นกันเนี่ย
วันนี้คุณอนุทินเขาออกมาบอกไม่ได้ติดทั้งพักนะ
ที่บอกว่าติดกันทั้งพักไม่ได้ติดทั้งพักนะ
คนที่ไม่ได้ติดโควิดก็ยังต้องมาปฏิบัติหน้าที่
ก็คือการประชุมสอสออย่างสัปดาห์หน้า
เขาจะมีการประชุมสภาแต่คนนี้คุณอนุทินเขาเลยเสนอว่า
ถ้างั้นสสสสวก่อนเข้าสภา

ใช่ไหมล่ะก่อนเข้าทุกครั้ง
ก่อนเข้าหรือคนที่ไปทำงานในสภาเนี่ย
คุณศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ก็เปิดเผยว่าของพักภูมิใจไทยตอนนี้

รูปนี้เหมือนคุณเนวินเลยเนาะนะครับ
สสพักภูมิใจไทยติดเชื้อโควิดสิบเก้านั้น
สมาชิกพักเนี่ยที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ย
ก็ได้มีการตรวจหาเชื้อแล้วก็กักตัวไปที่เรียบร้อยแล้ว
ครับผมนะครับซึ่งทุกคนเนี่ย
ถ้าผลเป็นลบสุขภาพก็ยังแข็งแรงดีอยู่
คุณศักดิ์สยามคุณแม่เนี่ยวันนี้คือต้องทำอย่างนี้
ถ่ายรูปคู่กับหน้าตัวเองแล้วก็เวลา
แล้วก็วันที่ด้วย อ่าเนี่ยตอนนี้ตอนบ่ายสามแปดนาทีแม่
วันจันทร์ที่สามสิบเอ็ดก็ทำเหมือนวงการบันเทิงวงการบันเทิงก็
ใช่ต้องเวลาไปอ่านรายการ ของเรายังต้องตรวจกันทุกวันเลย

จะใช้เขียนเอา จะเขียนเอาปากกาเขียนที่อันนี้ตลับอะ

เออว่ากัญชัยวันที่เท่าไหร่อะไร
อ่าฮะเขียนในที่เทสเลยใช่ไหมพี่ อ่าใช่ ใช่

แล้วถ้าเกิดหนูไปเคมคือเอาตังค์คืนมาเนี่ยก็คือหมดหมดการคุ้มครอง

มันก็ยังคุ้มครองแต่ไม่รู้จะได้เงินเมื่อไหร่ไง
คำถามคือวันนี้ เขาถ้าสมมุติอะพูดอย่างสวยงาม

ประกันโควิดเนี่ยค่ะ ประกันโควิด ของบริษัทอะไร
มันต้องแยกนะประกันโควิดคือโควิดถูกไหม

อันนี้ว่ากันไปแต่ว่าประกันอย่างอื่นเนี่ย
ก็คือจะเป็นอีกแบบนึงสมมุติอย่างบริษัทอื่นอย่างนี้

เพราะว่าเขาจะไม่มีไอ้ตัวนี้ถูกไหม

อันนั้นคือเป็นประกันสุขภาพเพราะอย่างอย่างผมเองมีทำเอาไว้

เขาต้องออก เขาต้องออกนะใช่

ประกันที่เราส่งทุกปีเอาอย่างนี้ง่าย

เราส่งกันคนที่ส่งประกันเพื่อจะหักภาษีนั่นแหละ
เอาง่ายเพราะการส่งประกันเราหักภาษีกันได้
พวกนั้นต่อให้เราเจอโควิดยังไงก็ต้องรักษา

แต่ถ้าสมมุติคุณไปซื้อประกันโควิดแบบเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเจอจ่ายจบ

ซึ่งก็มีสักสามสี่บริษัทที่เขายอมแพ้กันไปแล้ว

แต่ถ้าประกันชีวิตที่คุณสั่งปีละสองหมื่นกว่าบาท
หรือประกันโรคร้ายแรงหรืออะไรก็แล้วแต่

บางบริสุทธิ์เท่าที่ได้ยินมาเนี่ยคือ

อันนี้เลยแม่ก็คือเมื่อปีแล้วเนี่ย

คือมันปีต่อปีปีที่แล้วเนี่ยมันหมดกรมประธาน
ก็พากันไปทำหมดครับแล้วอย่างเงี้ยตอนนี้คือไม่ได้
แล้วไงคือเอาง่ายรอบแรกอะรอบแรกที่โควิดมารอบแรกเลยเราย้อนกลับไปเมื่อสองปี
แต่มารอบสองปุ๊บอะจำได้ไหมคลัสเตอร์เดลทองหล่อ ทองหล่อมาเริ่มเริ่มขาดทุนแล้ว
จนสิ้นปีปุ๊บที่ไปอยู่ที่สมุทรสาครจำได้ไหมอ่าฮะที่แบบตลาดกุ้งตลาดปลา
ที่แบบโอ้โหคนติดมหาศาลเลยเขาก็เลยบอกไม่ไหวหลายคนก็เลยทำเรื่องไปว่า
ขอยุติเถอะขอยุติเถอะซึ่งเขาไม่ไหวกันแล้วบางบริษัทเนี่ยถึงขั้นยุติว่า
ขอปิดบริษัทเลยนะ แต่อย่างนี้ขอย้ำอีกทีนึง อย่างที่พี่หนุ่มบอกนะฮะ
งจี้ไอ้ตรงถ้าสมมุติไอ้เจอจ่ายจบประกันโควิดทั้งหลายอะ ฉันว่ายากที่จะเอาเงิน อืม
ถูกต้องป่ะพี่หนุ่มอันนี้เราพูดกันแบบตรงไปตรงมาภาษาชาวบ้าน
แต่ถ้าสมมุติเราส่งประกันชีวิตที่เราส่งกันอยู่รายปีอยู่แล้ว อ่า
แต่เดี๋ยวเข้าใจคุณแม่แต่เขาบอกว่าหนึ่งเนี่ยถ้าคุณไปเอาตังค์เนี่ย
คือไปขอเคลมค่าคืนเนี่ยสมมุติเราจ่ายไปหกเก้าเก้า ห้าเก้า

แต่อย่างกรณีนี้เขาบอกว่าเขายังบริษัทเขาเนี่ยยังดำเนินกิจการอยู่

แต่สมมุติถ้าเกิดเขาปิดหรือว่าเขาโดนสั่งว่าโอเคคุณยกเลิกได้นะ
ก็จบ เราก็ไปเอาตังค์ไม่ได้แล้วก็คือต้องรอไปฟ้องเอา
เหรอแม่อืมอ่าใช่ถูกไหมคะถูกต้องเข้าใจถูกไหมคะใช่

นั่นคือความคุ้มครองก็โมคะเลยตั้งแต่วันที่ได้เงินคืน
แต่ตอนนี้ที่เขายังบอกไม่ปิดเพราะเขายังมีคำสั่งยังไม่มีคำสั่งให้ปิด

แต่อย่างที่บอกว่าตอนนี้สิ่งที่เขาจะ ชดใช้กับทุกคนเนี่ย

ที่เขาจะเอาเงินที่เราจ่ายไปทั้งหมดชดใช้คืนกลับมา
เพราะธุรกิจเขาไปต่อไม่ไหวซึ่งเขาก็ถือว่าเขาก็ยังคืน

แล้วก็ มันแบบน่าจะได้อยู่เนี่ยปรากฏว่าโอ้โหมันระบาดกันแบบ Demand supply น่าจะแบบ
เอาคือไม่ วินาทีนี้เอาคือ
เพราะยังไงคุณติดก็ไม่ได้เงินหรอก
ครอบครัวเราอยู่สิบกว่าคน

แต่อันนี้คุณติดไปเขาก็ไม่จ่าย

ประกันสุขภาพที่เราจ่ายจ่ายกัน

เพราะว่ามันยังไม่ได้เป็นโรคประจำท้องถิ่น

คุณอนุทินก็ยังบอกยังไม่มีการประกาศเป็นโรคประจำท้องถิ่น

จริงวันนี้เรื่องที่เดือดจริงแล้วเนี่ย

กับทางคุณคุณไพรวัล

อีกเรื่องคือเรื่องนกอุศนี

แล้วที่บอกเลยนะที่ออกมาเนี่ย
ข้อมูลข้อเท็จจริงก็ไม่ได้ตรงทั้งหมดด้วย
เรื่องดาราเนี่ยก็ไม่ได้ตรงทั้งหมด

คือถ้าออกมาเนี่ยแล้วพอไปปั่นนะ
จากการที่มันจะคุยกันได้หรือมันจะคุยกันไม่ได้เลย

ถามว่าเขามีปัญหากันไหมผมบอกเลยว่ามี

รู้แต่ ทุกคนก็รู้ว่ามีปัญหาจริง

คุยกันได้ เออ โอเค

เดี๋ยวปั่นต่อจะกลายเป็นเรื่องใหญ่เพื่อนจะมองหน้ากันไม่

แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นแบบ โอ้โหเรื่องใหญ่

มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่แบบไปทำให้ใครเสียหายอะ

เคยทำธุรกิจมาวันหนึ่งตีกันก็

โอเคอาจจะแบบรู้สึกแค่แป๊บเดียว

เรื่องบางเรื่องผมเข้าใจในมุมของธุรกิจนะ

ต้องนึกถึงความเป็นเพื่อนว่าวันหนึ่งมันแบบ
คุณเคยกินด้วยกันอยู่ด้วยกันทำอะไรด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย

แล้ววันหนึ่งมันจะมานั่งรู้สึกที่หลังว่า

เรื่องนิดหน่อยผมว่าเดี๋ยวเขาก็คุยกัน

แต่มันไม่ได้มันไม่ได้เป็นแบบใหญ่โตอย่างที่แบบ
อีเจ๊มอยร้อยแปดไปลงอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ขนาดนั้น

เดี๋ยวเราไปไล่กันไปไล่กันนะเอาอันนี้ก่อน
เนี่ยนะครับทางเรื่องที่ภูเก็ตนะครับก็คือ

มีชายคนหนึ่งเนี่ยเขาไปทานอาหาร
แล้วปรากฏหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เรียก Grab นะฮะแล้วก็เหมือนกับจะให้ Grab มารับ ปรากฏว่า Grab เนี่ยเรียกเงินเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบแปด ภูเก็ต อ่าเสร็จปุ๊บปรากฏ อันนี้เกิดขึ้นที่ไหนพี่ ภูเก็ต
ว่าหลังจากนั้นแก๊ปบอกว่าอ๋อถ้าไปที่ร้านนี้ผมไม่ไปดีกว่านะครับเพราะว่าที่นี่เขามีเจ้าถิ่นคุมอยู่

ถ้าเกิดจะไปก็รีบมีแท็กซี่แถวนั้นเรียกเลย
ปรากฏว่าชายคนนี้เขาเลยเรียกแท็กซี่แถวนั้นแหละฮะ
ปรากฏว่าไปเจอแท็กซี่คันหนึ่งเรียกหกร้อยบาท

ชายคนนี้ครับเป็นลูกชายของหมอสุนิน
นะฮะก็ เป็นค นดังอะนะฮะ ดาว TikTok

อ่า ปรากฏว่าทางแท็กซี่ก็บอก

พี่คิดค่าแท็กซี่เท่าไหร่คะ หกร้อยบาท

ราคา แท็กซี่ หก ร้อยบาทหกร้อย หก ร้อย

ซึ่งก็ไปทานอาหารนะครับ

อันนี้ในมุมของเขานะ อันนี้อันนี้คือผู้เป็นกลางนะ เขาพูดเขาก็ถูกนะ
อันนี้ถูกต้อง ถูก เพราะเขายังไม่ได้ ไปก็ไปไม่ไปก็ไม่ไปแต่อย่ามาบอกว่าโกง ถูกไหม
การตกลงยังไม่ได้แบบไอ้คำว่าโกงมันใช้อีกแบบนึง

แต่อีกประเด็นหนึ่งคือ เขาก็แคลงใจไงคุณเควิน
เพราะว่าทำไมเรียกแกรปเข้าไปไม่ได้

ทำไมถึงมีมาเฟียแท็กซี่อยู่ตรงนั้น

คือถ้าเกิดว่าไม่ไปแล้วจะทำยังไง

เพราะบอกว่าตรงนี้มันมีแท็กซี่ที่เป็นเจ้าถิ่นอยู่

ต้องกลับราคาหกร้อยหรือต้องเลือกเดินกลับ

สุดท้ายอันนี้เป็นอันนี้เป็นมุมที่

มุมของแท็กซี่เขาก็อาจจะไปบอกเขาโกง

แต่เขาก็บริบทของคุณเควินอาจจะเข้าใจว่า
เฮ้ยทำแบบนี้มันโกงผู้ผู้บริโภคอะ

คำว่าโกงนี่ถ้าทางกฎหมายคือเหมือน
ถูกใส่ความไปแล้วถูกไหมคะว่าคุณโกง
คือถ้าโกงเนี่ยการกระทำมันสำเร็จไปแล้ว

คือแต่อันนี้มันยังไม่ได้มีการคือแค่พูดไปอย่างนี้ไง

แต่ว่าเรื่องของข้อกฎหมายเนี่ยเดี๋ยวเขาไปจัดการกันเอง

แต่ทีนี้ในมุมกลับกันเนี่ยนี่เห็นไหมฮะ
อัตราค่าจ้างบรรทุกโดยสารแบบเหมาคันสำหรับนี่
อ่าเนี่ยนะฮะเขาจะไปป่าตองแล้วมันก็ประมาณสี่ร้อย
แต่ป่าตองก็ไกลนะจากสนามบินอะ อ่าใช่

แต่ถ้าเกิดไปอันนี้ร้านอาหาร

แต่ทีนี้ถ้าเกิดเรียกแกรปเนี่ยเขาบอกร้อยหกสิบแปด

ตำรวจเขาอธิบายให้ฟังว่าตอนนี้คุณเป็นผู้เสียหายใช่ไหม

จะดำเนินคดีหรือจะอะไรก็เดี๋ยวไปว่ากัน
แล้วเดี๋ยวเขาจะมีการเชิญทางฝั่งของ

อ่าแต่ทีนี้คุณเควินเขาไปถึงเสร็จว่า
ทำไมคุณถึงแบบเหตุมันเกิดซึ่งหน้าแล้ว
ทำไมตัวของแท็กซี่ก็อยู่

แล้วเรียกเข้ามาเคลียร์เลยมาคุยไปเรียกไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย

ก็คือทางฝั่งของผู้ชาการที่ภูเก็ต

เขาต้องมีการจัดการแน่นอนนะครับ

เบื้องต้นตอนนี้ได้มีการแจ้งข้อหานะครับ
กระทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัวโดยการขู่เข็น

ซึ่งเป็นคนขับแท็กซี่ก็ให้การปฏิเสธนะครับ

รวมถึงนักท่องเที่ยวว่าอย่าได้วิตกกังวล

สั่งการพนักงานสอบสวนดำเนินการอย่างเฉียบขาด

ทั้งสองมุมนะ มันตกลงกันไม่ได้ไง
แต่ถ้าเกิดในมุมของพี่น้องประชาชนคนไทย

แต่ในราคาของภูเก็ตเนี่ยถ้าสมมุติว่าเป็นนักท่องเที่ยวมันก็จะราคา
ราคาสมมุติว่าเต็มที่จากสมมุติอาหาดอีกหาดหนึ่งเนี่ยไปที่ป่าตองเนี่ยอ ยู่ประมาณสี่ร้อยพี่ ราคาแบบราคากลางๆ เลยนะสี่ร้อยแล้วก็เป็นแบบการเรียกเช่ารถเหมาส่วนบุคคลที่เนี่ย ที่ไปนะครับผมจ้างไป อืม อืมอืมอืม อืม
ถ้าสมมุติว่าไปแบบว่ากรรมลาไป แยกฉลองที่เป็นท่าเรือก็เจ็ดร้อยอันนี้ก็ มีราคาขึ้นอืม
แต่ว่า จริงๆพอพอหกร้อยเนี่ยราคามันก็มัน โดดไปหน่อย มันโดดไปหน่อยมันสูงไปหน่อย เออแต่ถ้าเกิดมันอยู่สักประมาณ สามร้อย ชัดเจนสูง ถูกต้อง อ่าฮะ อ่า
หวาน ไปได้ อะ สามร้อยแกร็บร้อยหกสิบแปด แท็กซี่ที่อยู่เจ้าถิ่น สักสามร้อย สองร้อยห้าสิบสามร้อย สี่ร้อยอะสามร้อยกว่าอะไรอย่างเงี้ย อ่าฮะ อ่า ไม่เป็นไรหยวนไป โอเค เพื่อนไปกันหลายคน
มันก็ยังได้อยู่นะ แต่พอไปหกร้อยนี่ราคามันมันถีบตัวมาก มันถีบตัวมากเกินไป ถูกต้องฮะ อืม
ก็แพงไปนะ เนาะภูเก็ตอะมันก็โดนกันอย่างนี้มันไม่ เรามันมันเป็นปัญหาที่แก้ไม่ตกมาตั้งกี่ยุคกี่สมัยแล้ว ภูเก็ตเมืองท่อง
ใช่อย่างพี่ไปซื้อไก่ทอดอย่างนี้ที่ภูเก็ตอย่างเงี้ย
ไปซื้อเป็ดเขาบอกน้องเท่าไหร่สามอ่าสามสิบ
แต่พี่บอกเขาบอกเห็นเป็นคนไทยเหลือสิบห้าบาท

ทุเรียนอะเขาบอกสามภูเก็ต

นิดเดียวก็สองสามพันอะไรอย่างเงี้ย อืมอืม นะฮะนะครับ

เขาเหมือนไปอยู่ต่างประเทศใช่

บอกว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยที่คนไทยไปเที่ยวภูเก็ต

อีกอันหนึ่งต้องบอกทางฝั่งของพี่แท็กซี่ด้วย
ว่าอาจจะต้องใจเย็นด้วยนิดนึง ถูกต้อง
เพราะว่าบางทีเรื่องอย่างนี้
มันไม่สุภาพนะ มันมันจะดูไม่เหมาะสม

ทั้งหมดนะ เดี๋ยวจะกลายเป็นเหมารวมแล้วกลายเป็น ถูก
คนที่ไปเที่ยวภูเก็ตนะ อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะกลัวแบบนี้ ก็กลัวใช่

เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแท็กซี่ลายอื่นที่แบบบริการอยู่ในภูเก็ต

ชาวภูเก็ตก็ทัวร์ลงแล้วก็เควินก็บอกว่า
ผมจะไม่มาที่นี่อีกผมจะไปเที่ยวสมุยแทน

คุยกันดีๆเพราะตอนนี้โอ้โหประเทศชาติมันก็

ถ้าปรับได้เรื่องของราคาลดลงมาหน่อย อืม
ช่วยกัน ใช้คำว่าช่วยกันช่วยกันลดลงมาหน่อย
สองคำพูดคำจาอย่าไปด่าอะไรขนาดนั้น

ผมว่าคุณเควินเนี่ยอาจจะแบบ รู้สึกราคามันโหด
ไม่ใช่ผมว่าการใช้ภาษาของแก

คือเวลาพูดเสร็จ อ๋อ คือแกน่าจะเป็นลูกครึ่งป่ะ เออ แกเป็นลูกครึ่ง

ก็เลยอาจจะใช้คำใช้คำผิดไปอะไรอย่างนี้

พอใช้คำผิด ว่าระหว่างคำว่าโกงกับเอาเปรียบเนี่ยที่จริงมัน เออ เอาเปรียบ ใช่

ใครโกงมึง เพราะรู้สึกเขาพูดภาษาอังกฤษกันกับพ่อเขา
หรืออะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างนั้นอะ

สมมุติเรียกแท็กซี่ไปคุณจ่ายผมเรียกสามร้อย

แปดร้อย อ่า อันนี้เกิดการกระทำขึ้นแล้ว อันนี้โกง

อ่าถูก ถูกต้อง อ่าถูกไหม เพราะฉะนั้น ตอนนี้กำลังต่อรองราคากันอยู่

แต่ว่าผมว่าแกไม่เข้าใจหรือเปล่าคำคำนี้

แต่ความจริงการใช้ภาษาของเขาอะไรอย่างนี้

สำหรับแท็กซี่ก็ต้องเข้าใจเขาด้วยว่าบางทีเขา

อาจจะแบบไม่ไม่ยังไม่เชี่ยวชาญอะไรอย่างเงี้ย

ปฏิเสธทุกทีทั้งที่ยังว่าง

มีแม่หมูป่าคลอดลูกสองเพศ
จัดกลิ่นอับชื้นที่ต้นเหตุ
โอ้โหต้องลุกเป็นไฟฮะ

ไฟเรื่องอะไร ชอบเนาะ คุณแม่คนเล่นละครได้ ชอบ

คนเราบางทีแอปมันก็แอปได้นิดหน่อย
แอฟเขาก็ประกาศเลย เนาะ
มันก็ลงอยู่แล้วแต่หมายถึงก็แอปได้แองจี้คุณแม่คะทำไมพูดไปเลยโอ้โหมึงเตรียมภาพอินเสิร์ตไว้คู่เลยอะหนุ่ม
คุณแม่ทำไมคุณแม่พูดได้เหรอแองจี้แต่มึงแสบกว่าอีกมึงเอา

Follow กันด้วยเธอ ไม่เราคิดเผื่อ คุณจะคุณไม่ต้องพูดอะไรมากคุณตอบว่าดำไปแค่คำเดียวเลย เอาไว้คุณชนะแล้วกันขอโทษแล้วกันนะครับ ว่า หนูโทษ

ผมขอโทษแล้วกันนะ ผมขอโทษแล้วกันสิ่งที่ผมทำมาถือว่าคุณ

จะขอให้พระลงเทิงโทษเธออย่างแรง

นั่งลุ้นสอสอเธอ วันอาทิตย์นี่

เขาให้เธอมาเล่นโทรศัพท์หาดแม่ลำพึง

ริมหาดแม่ลำพึงเขาอัดอั้น
เพราะว่าน้ำมันเนี่ยแหละที่มันรั่วออกมาใช่ไหม เสร็จ ปุ๊บเนี่ยก็ ใช่ พี่

ชาวบ้านเขาก็ลำบากเพราะว่าเขาต้องค้าขาย อืม
ไม่รู้จะทำยังไงเขาไม่หวังกับใครจะไปช่วยเขา
เขาก็เลยเอาประหลัดขีกออกมาแล้วก็ขอร้อง ว่า

เปิดเผยด้วยความอัดอั้นพร้อมกับยกประหลัดขิกของหลวงพ่อที่นับถือขึ้นมา
ตะโกนว่าหลวงพ่อก็ช่วยไม่ได้แล้วคราวนี้
ปูเป็นปลาเป็นหอยมะระที่สั่งมาหลายสิบกิโลกำลังจะเน่าตายหมดแล้ว
ซึ่งเกิดเหตุเนี่ยนะฮะก็คือน้ำมันเกยชายหาดแม่ลำพึงไม่มีลูกค้าเลย
อาหารทะเลที่สดที่สั่งมาเนี่ยก็ต้องแจกจ่ายกับพนักงานในร้าน
ผ่านมาสองวันแล้วปลากระพงขาวตายไปยี่สิบตัว

เดือดร้อนชาวบ้านมันขายของไม่ได้
เนื่องจากนายวราวุฒิศิลปะอาชา
ให้หยุดกินอาหารทะเลในพื้นที่น้ำมันรั่ว
นี่นะฮะจึงอยากวอนทางจังหวัด
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มาช่วยเยียวยาหน่อย

ชดเชยไม่มีมาตรฐาน ร้านค้าเหมือนกัน ครับ

อยากปล่อยเอ่อให้มีการกินข้าวหัว

นี่นะฮะทางฝั่งของเจ้าของร้าน

หลวงพ่อหลวงพ่อเรียกแขกเลยหลวงพ่อบอกไม่ไหวแล้วระดับนี้กูก็หนีแล้วน้ำมันมันเหม็นหลวงพ่อบอกอยู่ไม่ได้แล้วน้ำมันเหม็นฉันนี่

ตอนนี้หลวงพ่อบอกไปก่อนละโยมโกยไปเลยน้ำมันเหม็นใครจะอยู่เนี่ย โกงตายเสียงพ่อเนี่ยอันนี้น้ำจืดอะเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวนก
อันนี้ปูขายไม่ได้ เนี่ย อ่า

ตอนนี้อันนี้ช่วยได้อย่างเดียวคือ
เวลาเวลาที่เจ๊อยู่ในน้ำคือ

น้ำมันไงเธอ เขาบอกที่น้ำมันเริ่มไปทางเกาะอะไรแล้วนะออก เกาะเป็นขอนลอยไป ไปทางไอ้ เสม็ด อ่า เนี่ยพร้าวนะ อ่าแต่ทีเนี้ย เสม็ด เสม็ด นะครับผม อ่าฮะ

เห็นด้วยนะ ผมพูดเลยบอกว่าสังเกตไหมคุณประหลัดขิกเนี่ยเราเปิดเผยได้ เห็นไหม อือฮึ อ่า อืม
แต่เวลาเป็นของปลอมที่เวลาเขาไปจับเนี่ย ต้องเบลอ
ใช่พี่หนุ่มเคยพูดแล้วเรื่องนี้ อ่าใช่ จำได้ป่ะ ปรากฏว่าทาง
คนที่เขานับถือประหลัดขิกเขาก็จะมาว่าว่าทำไมก็ประหลัดขิก
ก็เป็นของที่แบบมีเกจิอาจารย์ เออผมเข้าใจว่ามีเกจิอาจารย์ อืม
นู่นนี่ผมก็มีประหลัดขิกผมก็พกผมก็มีอืมแต่ประเด็นคือ
แค่อยากจะรู้นั่นเองว่าบางทีประหลัดขิกกับของปลอมเนี่ย
ที่เขาใช้แบบว่า เซ็กทอยเนี่ย ที่มามันมาจากอันเดียวกัน เซ็กทอย อ่า
ถึงไม่ต้องเบลอ เพราะไม่มีเกจิอาจารย์ลงหรือเปล่าพี่
เป็นที่พึ่งทางใจเหมือนกัน อืมเอออุ้ย เออก็ จริง อืม อ่าใช่พี่ถูกถูก อ๋อ เข้าใจอ่าบำบัดบำบัด ถูกป่ะ ประหลัดขิก คุณก็ไหว้ อ่า

ประหลัดขิกทำมาจากไม้แต่แต่เซ็กทอยมาจากซิลิโคนหรือเปล่า

ไปดูหมูแพงก็ไปดูหมูป่ากันดีกว่า

วันนี้มีแม่หมูป่าคลอดลูกแฝดประหลาดออกมา
มีหนึ่งหัวแปดขาหูสี่หูแล้วก็มีสองเพศ

หัวแปดขาแปดขา

ใช่เหมือนเจาะมาสองตัวแต่ว่ามีแค่หัวเดียว

ซึ่งเป็นบ้านของคุณสุขสรรค์แสงธรรมลงเนี่ยนะฮะ

ชาวบ้านจำนวนว่าอุ้ยไปดูกันใหญ่เลยซากหมูซากหมู

ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยเขาออกมาแปดตัว

พอคลอดออกมาจากท้องแม่ปุ๊บก็ตายเลย

เพราะเป็นลูกหมูป่าแฝดมีหนึ่งหัวแปดขาสี่หูสองเพศ
มีลำตัวติดกันทุกคนก็มาดูหมูประหลาดฮะต่างแม่
มันเป็นยังไงวะสามห้าห้าสาม สามห้าห้าสาม มันดูยังไงวะสามห้า
ทำไมไม่หนึ่งแปดล่ะหนึ่งแปดแปดหนึ่งแต่ถ้าดูอีกมุมหนึ่งก็น่าจะเป็นสองหก
เขาว่าอย่างนั้นชาวบ้านเขาว่าอย่างนั้นดูยังไงอะ

ถ้าตีเลขอะตีเป็นเลขอะพี่ประหลัดขิก

เลขหนึ่งเลย ศูนย์หนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่งศูนย์ บ้า

แล้วสมมุติถ้าเกิดว่าวันนั้นผมคุยกับอาจารย์จตุรงค์จงอาสา

แล้วไม่ต้องเบอร์แล้วโชว์ได้ครับผมปิดทองที่หัวหน่อย
แล้วพวกที่แบบเปิดฝาเบียร์ที่เป็นรูปอย่างเงี้ยรูปของผู้ชายเนี่ย ต้องเบลอไหมเวลาออก อ่าฮะ
อันนั้นต้องเบอร์เพราะว่าอาจารย์ไม่ได้ลง
ครับผมเนี่ยพี่หนุ่มก็เข้าใจง่ายๆแค่นี้เอง ผมมาก็จบแล้วเนี่ยไม่ต้องมาสงสัยอะไรมากมาย
เมื่อสักครู่นี้มีคนบอกว่าไม่กล้าทานอาหารทะเลหมอตีนะครับผมท่านสาธิตปิตุเตชะ

ฝากนิดนึงเขาบอกว่าตอนนี้ผลการตรวจวิเคราะห์สารโลหะหนักแค
พบสารที่มีค่าปริมาณสูงสุดที่บริโภคได้
ทุกรายการกินได้หมดนะครับคุณผู้ชม

ยกเว้นปลาสากที่มีค่าประหลอดทั้งหมดกิน
เขาบอกว่าตอนนี้ยกเว้นปลาสากอย่างเดียว
เพราะฉะนั้นแล้วคนที่อยู่ที่ระยองจะได้สบายใจ
คนที่ไปเที่ยวจะได้สบายใจด้วยนะครับ
ทำนายฝันที่แบบถ้าฝันถึงประหลัดขิกกับพี่หนุ่ม

ประหลัดขิกสองเจ็ดอ๋อเหรอโอเคสองเจ็ดว่ะอ๋อสองเจ็ด

นิ้วเลขมงคลเด่นเก้าหน้าไม่ใช่เก้านิ้ว
โอ้โห นี่ข่อยคิดแค่ก้าวหน้านี่มาเก้านิ้ว

นับนิ้วไงหนึ่งสองสามสี่ห้า เก้านิ้วเก้า

จดและจำแห่ขอโชคกบสีทอง

วันนี้ครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าชาวบ้านในหมู่บ้าน
แม่ใสหมู่สิบสองจังหวัดพยาว
พากันมาขอโชคแล้วก็เลขเด็ดจากกบสีทอง

เมืองมาอายุห้าสิบแปดปี

อยู่หมู่สิบสองครับซึ่งได้เปิดเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยว

กบทองเนี่ยเรียกได้ว่าให้โชคมาทุกงวดนะฮะ

ตนเองได้ซื้อกบเพศเมียจากตลาดมาเลี้ยง

ก็เห็นกบเนี่ยเป็นสีทองแบบนี้นะครับ

ทำให้ชาวบ้านเนี่ยต่างฮือฮาเป็นอย่างมาก

จากเลขที่บ้านนี่แหละครับรวมถึงอายุด้วย

ตัว สาม ตัว เช่นอะไรบ้าง

ก็มีสี่เจ็ดแปดกับสี่

หลายงวดแล้วก็ที่สำคัญคือ

ในงวดนี้ด้วยนะฮะ

ไปดูอีกเรื่องหนึ่งครับแห่ส่องเลขเด็ด

ตัวสองล้านก็ไม่ขาย
พญาควายพญาควายเห็นไหมล่ะ
ถ้าเธอเนอะเหมาะกับการอ่านข่าว

ควาย เออ เขาบอก กับคำถามมานะ โอ้โห

เป็นผู้ใหญ่หมู่บ้านหมู่สิบเอ็ด
ที่ประชาสรรสุขสรรค์นะครับพร้อมทีมงานเข้ามาขอ
คะแนนเสียงที่หน้าข้อควายพญาควายพระเสา

เขาชื่อละเลงจริงใช่ไหมนายละเลงระเลงนะรอเรือน

ระเลงบอกว่าถ้าตนได้เป็นผู้ใหญ่จะขออาสามาเฝ้าควายให้

ที่ประชาสุขสรรค์นะครับที่อุทัย
ซึ่งเป็นสถานที่ของพญาควายพระเสา
โดยที่หน้าข้อของพญาควายเนี่ยนะฮะ

ว่าที่ผู้ใหญ่บ้านมาเฝ้าควายตามที่สัญญา ฮะ

มีชาวบ้านนำทูบมาจุดบอกพญาควาย

ต้องควายควายอย่างนี้นะ ไม่มีหันมานี่นั่น

ของคุณพญาเสือพญาเสือดาว

โห เสือดาว เสือดาวเห็นไหมล่ะ อืมใส่ใส่แล้วเหมือน

ดันเมเชีย คุณคุณผู้ชม บอกว่า เข้าใจคุณมดดำนะคะพอพูดถึงประหลัดขิกจะเขินๆอายๆหน่อย โหไปออกลายจุด
แต่พอพูดถึงเรื่องควายทำไมใส่เต็มจังเลยคะ
ใครบอกคืนกันให้อายเห็นนางกลืนน้ำลายอยู่เอื้อกไม่ใช่
อีบ้า ก็ไม่เข้าใจไงประหลัดขีกก็คุยกันอะไร

นายประวิทย์นะครับเป็นศิลปินชื่อดังเจ้าของฟาร์มควายนาคาเฟ่นะครับ

ก่อนจะกล่าวว่าตนเนี่ยมีความอยากได้มาก
ขอซื้อได้ไหมราคาสองล้านบาท
แต่เจ้าของพญาควายตัวนี้ตอบทันทีครับบอกว่าไม่ได้

ก็คือลักษณะของของควายของ

เห็นไหมเป็นวันเสาร์เป็นวันพระ พญาควายพระเสาร์ อ๋อเหรอ
คือเป็นพญาควายที่ตรงตำราตามตำนานเป๊ะก็คือก็คือเกิดเกิดวันเสาร์
แล้วก็เป็นวันพระ ทั้งด้านหน้าเนี่ยเด่นคือตาจะเป็นเพชรมีลักษณะตรงตาม
เขาเผือกสองสี ถุงถุงเท้าสี่ข้างแถมหางดอกอีก นี่ค่ะ เออใช่ด้วย
ก็คือขาเนี่ยเป็นสีขาวเขาเรียกถุงเท้า อ๋อสีต่างจากตัว ค่ะ อืม
แล้วตาเป็นเพชรจริงด้วยนะเมื่อกี้คุณผู้ชมถ้าได้ดูเนี่ย
นะฮะใกล้ๆ เป็นตำราตามแบบตำราคือเป็นเป๊ะเลยตามควายควายแบบ
พญาควาย ใช่ค่ะเกิดวันเสาร์ด้วยค่ะ อะโอเคพักสักครู่ช่วงหน้า
นกอุศนี เขาไม่ใช่ดังไปให้หมอปลาช่วย เขาเขาลือกันเหรอ
น้องสาวให้หมอปลาช่วยเลยบอกว่าพี่สาวโดนของ
กลับบ้านมาหลายเดือนแล้วอุ้ยครับผม นางบอกผู้จัดการอะไรทำมันก็ไม่รู้อะ
อืม
วันนี้ข่าวของนกอุศนีกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ก็คือถ้าเราไล่เรียงกันไปเนี่ยคุณเล็กคุณเล็กเนี่ยก็เป็นน้องสาว
ของนกอุศนีเนาะเขาก็เดินทางไปปรึกษากับหมอปลาเว้ย
เขาไปปรึกษาหมอปลาว่าเฮ้ย

เหมือนพี่สาวเขาอะแปลก พี่สาวเขาเนี่ยแปลกๆเหมือนถูกผู้จัดการดาราท่านหนึ่งเนี่ย
โดนใส่ของจนตอนนี้ตัดขาดกับครอบครัวและไม่สามารถติดต่อพี่สาวได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วเพราะว่าอย่างนั้น
เขาบอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยหลังจากที่พี่มีคดีพี่สาวก็เปลี่ยนเป็นคนละคนเลยล่ะ
เชื่อฟังอดีตผู้จัดการดาราคนนี้มากบอกกับพี่สาวว่าดาราที่พี่สาวไปสนิทอยู่เนี่ย
ก็เรียกได้ว่าแปลกไปคนละคนเลย วันทีคืนดีก็บอกว่า เออมีการถ่ายคลิปแบล็กเมย์ด้วยกัญชัย
มีการถ่ายคลิปแบล็กเมลอะ เขา ว่าอย่างนั้นคือบอกกับพี่สาวว่าดาราอดีตเพื่อนสนิทเนี่ยได้ส่งผู้หญิงมานอนกับสามีฝรั่งชาวอเมริกันพร้อมกับบอกว่ามีการถ่ายคลิปแบล็กเมลเอาไว้นะครับ ใครถ่าย
หมายถึงยังไง เนี่ยเขาตามข่าวเขามาอย่างเงี้ยเหมือนแบบว่านกมีมีมีมีคนอะบอกว่าพี่สาวคือมีคนเนี่ยไปบอกนก
ใช่ มีคนอื่น ไปมีเออ ถ่ายคลิปแบล็กเมลไว้ ว่าสามีของนกเองเนี่ย ไปมี คนอื่น แล้วก็มีการถ่ายคลิป เอาไว้
แล้วนกก็เลยยังไง ก็นี่ไงเขาก็บอกว่าพี่สาวของตนเองเนี่ยก็รีบไปหย่าทันทีว่ะ
นกก็เลยไปหย่ากับสามี ทั้งที่ไม่มีคลิปออกมา สามีฝรั่งทันที โดยที่ไม่มีใครเห็นคลิปที่บอกเลย
แล้วทางสามีก็ไม่ได้นอกใจอย่างที่เป็นข่าวด้วย คุณเล็กก็บอกนอกจากนี้อดีตผู้จัดการ ใช่
แล้วก็อีกคนนึงเนี่ยที่เป็นพักพวกกันเนี่ยมักจะชอบพูดเรื่องพี่สาวของตนเนี่ยอยู่ตลอดเวลา
ว่ามีคนส่งมือปืนมานะ มือปืน เขาว่างั้นตามล่าพี่สาวไปทุกที่เลยไม่ว่า
จะไปตอนถ่ายละครที่กองละครบ้านเพื่อนที่บ้านของตัวเองเฝ้าตามฆ่าพี่สาวของตัวเอง
จนทำให้พี่สาวเนี่ยไม่กล้าที่จะออกไปไหน พี่สาวเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยค่ะตัด โอ้หลอนนะ
พี่ตัดน้องกันเลยค่ะไม่ติดต่อกับทางครอบครัวมาตั้งแต่ยี่สิบห้าธันวาคม
ให้หมอปลาคิดว่าทางนกน่าจะโดนคุณสัยอย่างเงี้เหรอ ถูกเขาก็ว่าอย่างนั้น

ล่าสุดเนี่ยคุณนกเขาได้ออกมาชี้แจง
เขาบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยกรณีที่มีข่าว
นกออกมานกขอโอกาสชี้แจงนะครับ
หลายเดือนที่ผ่านมานกอยู่ต่างจังหวัดเป็นส่วนใหญ่
เพราะโควิดทำให้กองละครเลื่อนไป
ตอนนี้ได้กลับไปถ่ายละครจนปิดกล้องแล้ว
สตูดิโอโยคะก็ปิดนกจึงว่าง
การที่นกมาอยู่ต่างจังหวัดก็เพื่อเดินสายทำบุญกับเพื่อน
ไปปฏิบัติธรรมทำบุญโรงทานอย่างต่อเนื่อง
ที่วัดรวงโคราชแล้วก็อื่นด้วยความเต็มใจอย่างมีความสุข
นกยังติดต่อและโทรคุยกับแม่อยู่เป็นปกติค่ะ
ไม่เคยตัดขาดหรือติดต่อไม่ได้ตามที่กล่าวอ้าง
ส่วนที่มีการพาดพิงถึงบุคคลที่สาม
ที่ทำของใส่นกยืนยันว่าไม่เป็นความจริง

นกปกติดีมีสติสัมปัชญะครบถ้วน

ทั้งหมดนี้เป็นความเข้าใจผิดที่คิดกันไปเองเออเอง

นกต้องกราบขอโทษบุคคลที่กล่าวอ้างพาดพิงในเรื่องนี้ทุกคนด้วยนะคะ
ขอความกรุณาระมัดระวังการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลผู้อื่น

นางก็บอกว่าทั้งหมดนี้เป็นความเข้าใจผิดที่

สร้างความเสียหายให้กับคนอื่น
นกต้องกลับขอโทษนะฮะบุคคลที่ถูกกล่าวอ้าง
พาดพิงถึงในเรื่องนี้ด้วยทุกคน
นะครับขอความกรุณาระมัดระวังการละเมิด
สิทธิส่วนบุคคลของผู้อื่นรวมถึงตัวนกด้วยค่ะ

ให้ระมัดระวังเรื่องสิทธิส่วนบุคคลด้วย

มันเกิดขึ้นเนี่ยที่น้องสาวเล่าให้หมอปลาฟังเนี่ย

ใช่ครับเพราะมีคดีอยู่กับทางผู้จัดการ

นะฮะก็อยู่ที่วัดด้วยกันนี่แหละ นะครับ

ไม่ไม่อยากจะรู้ว่านางเลิกกับผัวฝรั่งแล้วเหรอ

แล้วก็แต่ยังไม่มีใครเห็นคลิปเลยนางก็เลิกกันแล้วไง อืมอันนี้เพิ่งทราบ
เบรกก่อนเหรอ
เจอลูกระนาดเบรกแป๊บนึงฮะ นะฮะ

ช่วยดูว่ามันบันไดมันเดินเองอะไปไปดูหน่อย

มันเป็นการให้ตัวของขาบันได
ก็คือการสมดุลใช่ไหม
มันก็จะดึกดึกดึกดึกลงมาอย่างนี้

แต่มันเหมือนเหมือนมีวิญญาณสิงอยู่จริงๆอะ

ใบเฟิร์น โอ้โห ใบเฟิร์นนี่ฮะดูฮะ

คุณแอฟนี่คุณแม่แอฟของผมนี่สวยเชียว
นี่บุ๋มปนัดดา ปนัดดา

เอสุปชัยสวยสวย

ทำไมตัวเล็ก โอ้โหหนักเปิดส อันนี้เทพเจ้าเหรอแม่เทพเจ้า
ดิโอเลย แยกไม่ออกเลยว่าไหนหน้ามังกรอันไหนหน้าเอ
โห พี่หนุ่มก็โหดร้าย
ซินเจียอยู่อีซินี้ว่าใช้พรุ่งนี้ก่อนเคารพทงชาติ